สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ถ้าใครจะขึ้นยอดดอยยอดภูไปสัมผัสอากาศหนาว

ถึงแม้ว่าสภาพอากาศโดยรวมประเทศไทยของเรา
อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นราว หนึ่งถึงสอง องศา
เนื่องจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะที่แผลลงมาปกครุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกในตอนกลางวันเนี่ย
อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ

เพราะว่าในระยะนี้ภาคใต้ต้องกลับมาเฝ้าระวังฝนฟ้าขนองอีกครั้ง

ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
บริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงราวสาม

สภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ยรู้ก่อนร้อนหนาว
มาเฝ้านะคะ ระวังบอกคุณผู้ชมเตือนกันทุกๆวัน